แล้วก็วิภาควิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวางเหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีที่มีเฟซบุ๊คเขาปล่อยคลิปมา
ที่เป็นผู้หญิงไทยทะเลาะกัน

กลางถนนที่เกาหลีใต้ที่รู้ว่าเป็นผู้หญิงไทยเพราะอะไร
เพราะว่าคำพูดมันดังลั่นออกมากลางถนนเลยค่ะ
อันนี้ผัวหนูไม่เกี่ยวกัน

เป็นคนเกาหลีค่ะที่เป็นคนถ่าย
เรามีเรียกว่าอะไรดีล่ะ
เบื้องหลังคลิปนี้ความจริงของคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง

หลายคนบอกว่าโอ้โหอันนี้ผัวหนูขึ้นมานี่สงสัยตบตีแย่งผู้ชายกันกลางถนนที่เกาหลีใต้หรือเปล่า
ทีนี้คนที่เขาเอาคลิปมาลงเขาเล่าให้ฟังว่าคลิปนี้เนี่ยนะแฟนเธอเป็นคนถ่ายแฟนเธอเป็นชาวเกาหลีใต้ค่ะ
ถ่ายเอาไว้แล้วส่งมาให้เธอดูแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะเห็นว่าคนเกาหลีเขามองไม่ดี
โพสต์ให้เห็นว่าเพราะสาเหตุแบบนี้หรือเปล่าตมเกาหลีถึงได้เข้มงวดกับคนไทยนักอะ

ใช่ไงจะเข้าเกาหลีใต้ทีโอ๊ยลำบากลำบลเหลือเกิน
เอ้าฟังกันหน่อยดีไหมว่าสาเหตุที่เขาตบตีกันกลางถนนเนี่ย
เธอบอกว่าเพื่อนคนที่ปรากฏในคลิปเล่าให้เธอฟังนะ

ไปเที่ยวกันไปเที่ยวผับไทยที่คนไทยชอบไปมากที่จังหวัดคยองกีโดของเกาหลีใต้
แล้วไปเหยียบเท้ากันในผับดูสิคุณ

เออคือตามตามไปแบบเป็นประเด็นเรื่องราวแบบนี้

เหยียบเท้ากันในผับแล้วก็เลยออกมาตีกันข้างนอก

เมื่อก่อนเหยียบเท้าไงจำได้ไหม
เมื่อก่อนเหยียบเท้าเดี๋ยวนี้แค่มองหน้าก็ไม่ได้แล้วเมืองไทยอะ

แล้วประโยคที่บอกว่าเอ้าแล้วที่คุยกันว่า
อันนี้ผัวหนูอันนี้ผัวหนูล่ะตกลงเกี่ยวอะไรกันยังไง
เธอบอกว่าคือผู้ชายเกาหลีที่ผลักสาวไทยล้มลง
ตอนที่ทะเลาะกันเป็นแฟนเธอ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์เหยียบเท้าตรงนี้
ที่เขาบอกไงว่าอันนี้ผัวหนูไม่เกี่ยวกัน

ผู้หญิงไทยนะคะสองกลุ่ม ทะเลาะกันก่อน

แล้วก็ผู้ชายเกาหลีค่ะได้เข้าไปห้าม
ก็เลยเกิดมีปากเสียงการทะเลาะกันนะคะ
มันน่าจะเป็นเพราะว่าเสียงของผู้หญิงในคลิปอะค่ะ
พูดตะโกนบอกว่าผัวหนูผัวหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดว่าแย่งผู้ชายกัน
มันเป็นความรักอย่างหนึ่งด้วย

แล้วคนที่ทะเลาะหรือคนที่ไปเที่ยวอย่างนั้น
ส่วนมากอะค่ะจะเป็นผีน้อย
แล้วไปสร้างความเดือดร้อนเข้าไปใหญ่กว่าเดิมอีก
มันยิ่งทำให้มีปัญหา คนมองไม่ดีอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละก็อย่างที่เธอพูดเลย
คือมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี
จะแย่งผัวหรือไม่แย่งผัวจะเหยียบเท้าหรือไม่เหยียบเท้า
คุณดูดูสิน่ะเตะถีบกันขนาดนั้น
คือลำพังเรื่องของผีน้อยเนี่ยมันทำให้บ้านเขาแทบจะแบนคนไทยอยู่แล้ว
แรงงานเกาหลีเองเขาก็จะขับไล่ผีน้อยออกมาไปแย่งงานเขาทำ
แล้วก็ยังก่อเหตุแบบนี้อีกไม่รู้ว่าอนาคตเราจะไปเที่ยวบ้านเมืองเขาเนี่ย

คือไม่มีใครอยากเห็นบ้านเมืองเป็นแบบนี้เอาอย่างนี้ละกัน
แล้วยิ่งแบบไปทะเลาะตบตีกันผลักกันนัวเลยอะค่ะ
คือเขาบอกว่าสถานบันเทิงตรงนี้ที่จังหวัดคยองกิโดเนี่ยนะ
คือมันเป็นเหมือนสถานบันเทิงที่คนไทยชอบไป
แล้วก็อย่างที่ผู้หญิงในคลิปบอกค่ะว่า
ส่วนใหญ่เป็นผีน้อยที่แฝงตัวแบบเป็นนักท่องเที่ยวไปทำงาน

เอาจริงก็คงจะต้องโดนจับอะเนาะ

นั่นน่ะสิ หนุ่มไทยส่งมาในเฟซบุ๊คไลฟ์ของเราด้วยนะฮะ